คือเรื่องของการจับนักพนันยังคงมีระบาดอยู่ทั่วพื้นที่เลยนะคะ
ทั้งในกรุงเทพเองในต่างจังหวัดด้วย
ล่าสุดนี้นะคะตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ก็ไปจับนักพนันที่สนามม้านางเลิ้งได้สิบหกคน
แล้วก็ยังเชิญตัวผู้ที่เข้าข่ายกระทำผิดมาทำประวัติด้วยอีกสิบสามคนเอ่ย

พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ส่วนที่กำลังตำรวจท่องเที่ยวตำรวจนครบาลนางเลิ้งรวมหนึ่งร้อยห้าสิบนายค่ะ
ปิดล้อมจับกลุ่มผู้ลักลอบตั้งโต๊ะพนันเถื่อนภายในราชตรีนามัยสมาคม

หลังจากสืบสวนทราบว่ามีกลุ่มนักพนันเจ้ามือ
ลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมายภายในสนามม้า
ทำให้ยอดเงินภายในสนามม้ามีรายได้ต่ำลง

ให้ป้องกันการลักลอบตั้งโต๊ะพนันเถื่อนการพนันผิดกฎหมายในสนามม้าต่างๆ
ซึ่งการเข้าตรวจค้นครั้งนี้ก็สามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้ สิบหก คน
นำตัวส่งสถานีตำรวจนครบานนางเลิ้งดำเนินคดีในข้อหา
ลักลอบเล่นการพนันแข่งม้าพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และควบคุมตัวผู้เข้าข่ายต้องสงสัยเกี่ยวกับการกระทำความผิดอีกสิบเก้าคนมาทำประวัติ
เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานแต่มีพฤติการในการลักลอบเล่นการพนันนะคะ
ขณะเดียวกันจากการปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมาย
ก็ส่งผลให้คนเข้าแทงพนันภายในสนามม้านางเลิ้งน้อยลง
และมีผู้เข้าสนามประมาณ สี่พันเก้าร้อย คนนะคะ
มีเงินเข้าสนามมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทด้วย
ที่สนามม้านางเลิ้งนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คือเล่นพนันได้ถูกกฎหมายอยู่แล้ว
แต่ว่าจะต้องไปเล่นกับเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ในสนาม
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการตั้งโต๊ะซ้อนโต๊ะ
ต้องแบ่งให้ถูกมีสองส่วนคนถามมาเยอะนะฮะว่า
สนามม้านางเลิ้งเขาให้พนันไหมมีที่ถูกกฎหมาย
และมีที่ลักลอบเล่นการพนันนะครับ
บอกว่ามีข้อมูลแบบนี้เลยคุณว่าในสนามม้านางเลิ้ง
แล้วก็สนามม้าในกรุงเทพมหานครแต่ละนัดแข่ง
จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท ใช่

ใช่ค่ะพอมีคนตั้งโต๊ะผิดก็ทำให้เงินที่ถูกต้องลดน้อยลง

เจ้าหน้าที่ก็พยายามกวาดล้างเรื่องนี้อยู่นะคะ